ที่ทำให้ตำรวจเสียหน้าเหลือเกินนะฮะ
เรานำเสนอไปอย่างต่อเนื่องแล้วสำหรับคดีการบูล

มือปราบการบูลตำรวจไปตั้งด่าน
แล้วก็จะไปตรวจค้นรถของพี่ผู้ชายคนนี้

แล้วก็ไปเปิดเก๊ะดูไปเจอซองที่ใส่ผงขาว
ตีไปว่าเป็นยาไอซ์หรือว่ายาเค
คุณผู้ชมคงรู้เรื่องนี้ไปแล้วนะฮะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วในซองคือการบูล
แม่ของคุณฮาซันตะโกนลั่นเลยบอก
นี่การบูลของกูการบูลของยายเอง
ใครว่าเป็นยาเสพติดเหล้า

ฝั่งทางคุณฮาซันเขาก็ไม่ยอมนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันทำให้เขาเสียขวัญเหมือนกัน
ประชาชนตาดำอยู่นะถูกจับใส่กุญแจมือคุณ

โดยทนายภัยศาลพร้อมด้วยนายฮาซันรักหอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเขาตัดสกินเฮดแล้วนะล้างสวยซะหน่อยนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้

เขารวบรวมไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะ
เดินทางมาสถานีตำรวจภูทรสำโรงเหนือนะครับ

กับตำรวจชุดจับกลุ่มแล้วก็อาสาตำรวจ

เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายของผู้เสียหายนะครับ
หลักจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ

ซึ่งทางผู้เสียหายเขายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ใช่เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ทั้งที่เขาก็บอกว่าไม่ใช่นะ
ซึ่งตรงนี้มันก็กลายเป็นเรื่องของการหน่วงเหนียวนะครับ
เรื่องเสรีภาพนะครับแล้วการข่มขู่ด้วยนะ
เมื่อวานเห็นว่าทางทางตำรวจเองเนี่ย

แต่ทำไมวันนี้เรายังต้องดำเนินคดีอะฮะ
คือมอบส่วนมอบนะครับ
แต่ส่วนเรื่องกฎหมายก็คือกฎหมายนะครับ
เรื่องการดำเนินคดีเนี่ยการใช้สิทธิ์ของผู้เสียหายก็เป็นส่วนหนึ่ง

แล้วก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสพสำโรงเหนือ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลชุดจับกลุ่มนี้นะฮะ

เดี๋ยวจะเห็นจังหวะในการที่โอ้โหต่างฝ่ายต่างไหว้กัน

หลังจากภูมิกับเนี่ย รวยกระเช้า
ภูมิกลับไปมอบกระเช้าให้ที่บ้านแล้วนะครับ
ก็มาเจอมาเจอกันตรงนี้อีกนะครับ
แล้วก็ทางด้านของคุณฮาซันเนี่ย

นี่อีกนิดโอ้โหก้มต่ำเหมือนกันนะ

นำโดยภูมิกับไหม?

คือจริงเป็นภาพที่ก็น่าชื่นชมนะคะ

แล้วเราก็ขอโทษเขาไม่ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าหรือก็ตาม
แต่ว่าเขาถือว่าเป็นผู้เสียหายในกรณีนี้
หรือมียศมีตำแหน่งมีสีอะไรนะ

กรณีเรื่องทำร้ายร่างกายเรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะ

ถูกต้องดังนั้นเรื่องของคดีความ
ที่ทางคุณฮาซันแจ้งความตำรวจนะครับ
คุณฮาซันเปิดเผยบอกว่าอยากให้ตำรวจ
มีดุลพินิษฐ์ในการดูแลของกลาง

หรือว่ายาเสพติดให้มากกว่านี้นะครับ
อยากจะถามถึงชุดที่จับกลุ่มในวันนั้น

คุณฮาซันยังไม่รับคำขอโทษจากชุดจับกลุ่มโดยตรงเลย
ได้รับคำขอโทษแต่กับผู้กำกับแล้วก็ผู้บังคับบัญชานะครับ
บอกว่าวันนั้นผมก็อ้อนวอนเขานะคุณนะ
ตอนจับผมไปตรวจฉี่

ว่าผมไม่ได้ดูดยาไม่ได้เสพยา

เนี่ยจังหวะนี้ที่คุณฮาซันเนี่ยนี่นี่ดูนะฮะ

แล้วเหมือนตำรวจยกเท้าอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
เขาบอกโอ้โห วันนั้นผมทำทุกอย่าง
วันนี้ผมอยากจะถามว่าชุดจับกลุ่ม
ว่ากล้าทำเหมือนผมวันนั้นหรือเปล่า

ผมเสียความรู้สึกนะมันฝังอยู่ในใจทุกวัน
อย่างที่บอกประชาชนตาดำไม่ได้ทำผิด
อยู่ถูกจับใส่อะไรนะ
กุญแจมือเนี่ยนะครับแล้วก็ฝากถึงคนที่ต่อยหน้าด้วยนะ
ต่อยหน้าผมเนี่ยอยากให้ควบคุมอารมณ์มากกว่านั้นนะฮะ

ภูมิกับการสพสำรงเหนือและตำรวจ

ลุกขึ้นยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหาย
แล้วก็ครอบครัวก็ลุกขึ้น
แล้วก็ยกมือรับไหว้ตำรวจเหมือนกัน

อยากจะถามถึงชุดที่จับกลุ่มผมณวันนั้นนะครับ
ว่าผมอ้อนวอนเขาผมปฏิเสธทุกครั้งเลยครับ
ว่าไม่ใช่ของผมแล้วก็ผมไม่มีสารเสพติด
ผมก้มลงไปกราบเท้าเขาเลยนะครับ
ผมเลยอยากจะถามเขาว่า ชุดนั้นนะครับ กล้าทำ เหมือนผมวันนั้นหรือเปล่า
กราบขอโทษครอบครัวน้องฮัสซัน
ตัวน้องฮาซันนะครับต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมกลับ
เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการทำงาน
พร้อมเยียวยาผู้เสียหายในสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ
แล้วก็จะนำไปเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ส่วนเรื่องคดีความที่ผู้เสียหายฟ้องร้อง
ก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงนะครับ
หลังเจรจาแล้วทนายภัยศาลระบุว่า

จะเยียวยาผู้เสียหายผู้เสียหายก็ไม่ติดใจนะครับ
แต่ก็ดำเนินคดีในข้อหาอื่นไม่ติดใจคดีอื่นแล้ว
เบื้องต้นก็แจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายเพียงหนึ่งข้อหา

ก็จะติดตามเรื่องการเยียวยาให้ผู้เสียหายจนถึงที่สุดด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณฮาซันเขามีความกังวลเรื่องหนึ่งนะคุณนะ
กลัวว่าคุณฮาซันเองจะไปทำให้ตำรวจถูกเด้งถูกย้าย
แล้วเขาจะโกรธจะแค้นผมกับครอบครัวหรือเปล่า
คุณฮาซันเขากังวลอยู่นะฮะ